ไปกับเพื่อนจะไปซื้อของร้านสะดวกซื้อ
พอไปถึงเธอปวดชิงช่องมากเลย
บอกเพื่อนว่าเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อน

พอกลับมา หายไปไหน
เดินหาไปเจอว่า
เพื่อนผู้หญิงคนนี้ที่บอกว่าขอไปชิงช่อง เออ

บริเวณจุดเกิดเหตุที่พบศพตรงจุดนี้ครับ

จะเป็นเหมือนกับแผ่นเมทัลชีสแล้วเป็นห้องเก็บของอะ ค่ะ
ศพผู้ตายเนี่ยนอนราบอยู่กับพื้นตรงนี้
แล้วใกล้กันกับศพเนี่ยตรงจุดนั้น

แล้วก็มีสายไฟพาดผ่านลงมาด้วย
ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดแหละครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น เนี่ยครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนกองน้ำเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้ประมาณสี่ทุ่มครับตำ อ๋อ นี่สายไฟนี้เหรอ
พชัยพฤกษ์รับแจ้งว่ามีคนถูกไฟดูดจนตายภายในซอยอบตคลองข่อย
ใกล้กับร้านสะดวกซื้อในพื้นที่อำเภอปากเกร็ด
ประสานแพทย์และเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบทันทีครับ

เป็นเหมือนกับห้องเก็บของสร้างจากแผ่นเมทัลชีต
เนี่ยฮะก็จะเป็นฝาเป็นแผ่นแบบนี้
โปะแปะกันไว้เรียงจัดเป็นห้องห้อง มีสองห้อง
ปรากฏว่าบนพื้นหน้าห้องเนี่ยครับพบร่างนางสาวยุภาอายุสามสิบสี่ นอนหงาย
สภาพคือเหมือนกับถูกไฟดูดเพราะว่ามีร่องรอยแผลไหม้ดำคล้ำ
บริเวณข้อศอกซ้ายสะโพกซ้ายน่องซ้ายครับ
ไปเจอบาดแผลรอยไหม้ดำคล้ำตรงจุดนั้น
บอกว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจากห้องเช่ากับผู้ตาย
กำลังจะไปซื้อเหล้าที่ร้านสะดวกซื้อ
พอไปถึงปั๊บผู้ตายบอกว่าไปซื้อก่อนเลยไม่ไหวแล้วปวดมากเลย
ขอไปชิงช่องหน่อย ไปปัสสาวะไปเข้าห้องน้ำ
เธอก็ยังงงว่า
ห้องน้ำตรงไหนเนี่ยมองไปทางไหนมันก็ไม่มีก็มีแค่ร้าน
สะดวกซื้อแล้วมันก็มืด เออ อะแต่ผู้ตายบอกว่าไปซื้อก่อนเลยไป
ซื้อก่อนเลยแต่ขอเข้าห้องน้ำก่อนอะเธอก็ไปก็แยกกันไป ผู้
ตายไปเข้าห้องน้ำส่วนตัวเธอนั้นไปซื้อของ งงมากจะไปเข้า
ตรงไหนแต่เอาล่ะโอเคซื้อของเสร็จแล้วปั๊บกลับมาเอ๊ะอยู่ไหนล่ะ
รอนานสองนานไม่เจอเห็นว่าหายไปนานผิดสังเกตออกตามหา
ไปเจอร่างเพื่อนนอนกองอยู่ที่พื้นไปจับขาปรากฏว่า
บอกว่าเหมือนโดนไฟดูดด้วยครับกระแสไฟมันวิ่งเข้าร่างเธอด้วย
เหมือนโดนไฟช็อตสะดุ้งเลย
ก็เลยรีบไปบอกพนักงานในร้านให้มาช่วยแล้วมีการตัดกระแสไฟ
หลังจากนั้นรีบปั๊มหัวใจช่วยชีวิตของผู้ตาย
ตอนนั้นยังไม่รู้ไงว่าจะตายหรือไม่ตาย
แต่ว่าหวังว่าจะมีปฏิหารต้องช่วยให้รอด

สันนิษฐานเบื้องต้นเป็นไปได้ว่าอาจจะโดนไฟดูด
วันนี้ทีมข่าวของเราครับลงพื้นที่ไปสังเกตการณ์ที่วัดทองสะอาด
อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี
นายกัมพลอายุสี่สิบสามสามีผู้ตายครับพร้อมกับญาติ

สงสารมากเลยคุณ ภาพที่เขากอดร่างของเมีย ร้องไห้

นายกัมพลบอกว่าเหตุการณ์นี้ทางร้านสะดวกซื้อเอง
ก็ออกมารับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็มาร่วมรับศพออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด
เขาบอกว่าตัวเขาและแฟนทำงานส่งเงินให้กับลูกสาว
ตอนนี้เรียนอยู่ปห้าก็กำลังโตนะครับ

พอแฟนมาด่วนจากไปแบบนี้ก็ต้องทำงานคนเดียว
เอาจริงก็ยังมืดแปดด้าน
เขาก็อยากจะได้เงินทุนสักก้อนหนึ่ง
เอาไว้ส่งให้ลูกได้เรียนสูง
เห็นว่าล่าสุดผู้บริหารร้านสะดวกซื้อ
ยินดีรับผิดชอบส่งเสียให้ลูกนั้นเรียนจบชั้นสูงสุด
ขอขอบคุณในน้ำใจแล้วก็ไม่คิดว่าเรื่อง แบบนี้ จะเกิดขึ้น ได้รับ แจ้งจากพี่สาว

ดูแล ดีครับ take care เราตลอด
แม้แต่ ไป ที่ไปรับศพพี่เขาก็ช่วยดูแลตลอดครับ
เขาไม่ทิ้งครับจะมี สักก้อนเป็นทุนการศึกษาให้ลูกครับ

ก็จะมีการสวดสามคืนหลังจากนั้นจะมีพิธีเผาศพ